วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
แม้ว่าจะเป็นชั่วโมงไม่เร่งด่วนสำหรับการจราจร
แต่ก็พบว่าส่งผลกระทบพอสมควรนะครับ
สำหรับเส้นทางพหลโยธินถนนรัชดาภิเษก

ปริมาณรถที่ติดสะสมบริเวณสะพานต่างระดับรัชวิภา
และถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้าสี่แยกรัชโยธิน
เป็นผลพวงมาจากการทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินเป็นวันแรก
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งระบายรถด้วยการเปิดสัญญาณไฟ
บริเวณสี่แยกรัชโยธินเพื่อให้สัญจรได้อย่างต่อเนื่อง

ประธานกรรมการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.
เปิดเผยถึงความจำเป็นของการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
เพราะเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
ซึ่งนอกจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้ว
ยังมีอุโมงลอดสี่แยกรัชโยธิน
ไปยังถนนรัชดาพิเศษแนวถนนรถยนต์ทางราบ

และสะพานยกระดับข้ามแยกรัชโยธิน
ตามแนวถนนพหลโยธิน
ถ้าเรายื้อเรื่องการส่งมอบเวลาหนึ่ง มันก็จะต้องยื้อกันไปแบบนี้ แล้วก็การจราจรก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามทำตามแผนให้ได้ แผนอันนี้ก็คือปี หกสอง เสร็จนะครับ หกสาม เนี่ยเปิดเดินรถไฟฟ้านะ หก หกสอง เนี่ยพื้นผิวจราจรทั้งหมด ร้อย
คืนให้หมดนะหกหนึ่งเนี่ยสร้างถนนให้หนึ่งเส้นก่อน
คล่อม ถนนผนโยธิน

ก็ต้องเข้าใจตามนี้นะครับไม่ไม่ยื้อแล้วครับ

ในวันพรุ่งนี้ยังเปิดทดลองปิดสะพานช่วงเวลาเดียวกับวันนี้
คือตั้งแต่ สิบ นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกา
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ปิดสะพานตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกา

จะเป็นจุดแรกของการลื้อถอนสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ซึ่งอยู่ตรงข้ามสอนอประหลโยธินค่ะ
ซึ่งการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินครั้งนี้นะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งจะทำการลื้อถอนแล้วเสร็จทั้งหมดเป็นระยะเวลาทั้งหมด สอง เดือนค่ะ
ขั้นตอนการรื้อสะพานเริ่มจากการลอกผิวแอฟเฟลบนสะพาน
และรื้อเชิงลาดสะพานทยอยรื้อแผ่นพื้นคานและเสาสะพาน
ฝั่งหน้าสอนอพหลโยธินจนถึงกลางสี่แยก
จุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สองของการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะคะ
ซึ่งทางผู้รับเหมานะคะก็มีการคาดการณ์ประมาณเวลา
ในการรื้อสะพานฝั่งนี้อยู่ที่ช่วงเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ
บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์จะเริ่มรื้อเชิงลาดสะพาน
ทยอยรื้อแผ่นพื้นคานและเสาสะพาน
จนถึงกลางสี่แยกเช่นเดียวกับฝั่งสอนอพหลโยธิน
ขั้นตอนสุดท้ายคือการรื้อแผ่นพื้นคานและเสาช่วงกลางสี่แยก
และเมื่อแล้วเสร็จจะปรับให้เป็นผิวจราจรชั่วคราว
เพื่อให้สามารถบริหารจัดการการจราจรได้
บริเวณกลางสะพานข้ามแยกรัชโยธินแห่งนี้
จะลื้อถอนเป็นจุดสุดท้ายค่ะ
ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการลื้อถอนสองคืนด้วยกัน
จะแล้วเสร็จภายในปลายเดือนมกราคมปีหน้า
และหลังจากนี้นะคะก็จะมีการสร้างอุโมงทดแทนขึ้นมาค่ะ

จะจัดการจราจรกลางสี่แยกแบบมีไฟจราจร
ล้อมพื้นที่ก่อสร้างเป็นวงเวียน

จากนั้นเจาะกำแพงขุดดิน
ติดตั้งแผ่นสำเร็จที่ระดับถนน
ปรับเป็นผิวจราจรและคืนพื้นผิวบริเวณสี่แยก
ก่อสร้างผนังพื้นและหลังคาอุโมงส่วนที่เหลือ
โดยจะใช้เวลาทั้งหมด สิบเก้า เดือน
หลังจากนั้นจะติดตั้งงานสถาปัตย์

ระบบระบายอากาศและระบายน้ำ
ตีเส้นจราจรและเปิดใช้งาน
โดยโครงการทั้งหมดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ เดือน

จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรได้อย่างยั่งยืน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน